วันเต็มเนี่ยคุณผู้ชมวิธีการช่วยเหลือในหน้างานมีการปรับเปลี่ยนกันตลอด
แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าแผนหลักก็ยังคงเป็นเรื่องของกรณีที่
นักประดาน้ำโดยเฉพาะซิลเข้าไปในพื้นที่ในถ้ำแล้วก็มีการสูบน้ำออกมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก
ค่ะ ก็คือเข้าไปบริเวณปากถ้ำดำน้ำเข้าไปไปตามหาจุดที่มีการสร้างตั้งสมมุติฐานว่าเด็กๆอยู่คือหาดพัทยา
ก็คือถึงสามแยกและเลี้ยวซ้ายอันนี้เป็นงานหลักก่อนนะงานหลักอย่างแรกก่อนนะคะ
แต่ว่าวิธีอื่นก็ยังไม่ละทิ้งโดยเฉพาะการหาปล่องหาโพรงบนถ้ำ

อันนี้ก็ยังคงเดินหน้าควบคู่กันไปด้วยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีก็ใช้เทคโนโลยี
สำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือนี่เป็นเทคโนโลยีกราฟิกนะคะสำหรับสำหรับ สรุปปฏิบัติการค้นหาแบบนี้ค่ะ
ราฟิกชุดนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นปฏิบัติการหลักในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวง
คือเรื่องของการระบายน้ำออกจากถ้ำหลวงเป็นเรื่องหลักที่ผู้ว่าบอก
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสูบน้ำออกจากภายในถ้ำโดยตรงสูบน้ำออกจากหนองน้ำ
ก็คือเป็นการพร่องน้ำออกมาจากถ้ำหลวง
การขุดเจาะน้ำบาดานบริเวณโดยรอบถ้ำอันนี้เนี่ยก็คือทำเต็มที่ล่ะ
ปฏิบัติการระบายน้ำทั้งหมดนี้นะคะทำให้ระดับน้ำภายในถ้ำลดลง
ช่วยให้ทีมดำน้ำค้นหาแล้วก็เริ่มปฏิบัติการได้ล่าสุด
ซิลแล้วก็นักประดาน้ำจากหน่วยงานต่างทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ได้ผ่านโถงหนึ่งโถงสองโถงสามไปจนถึงสามแยก
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปได้สักประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเมตร
รายงานข่าวล่าสุดเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไกลกว่านี้
เดี๋ยวรอผู้สื่อข่าวอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็รอผู้ว่าแถลงเนี่ยนะคะ
แล้วก็ใช้พื้นที่โถงสามเป็นฐานปฏิบัติการ
หรือเป็นฐานปฏิบัติการส่วนหน้าลำเลียงเอาอุปกรณ์เข้าไปเข้าไป
โดยเฉพาะถังอากาศไฟฟ้าหลอดไฟสายโทรศัพท์เชือก
นำไปวางตามแนวเชือกที่เขาเอาไว้ก่อนหน้านี้
มีการติดตั้งขวดอากาศหรือว่าขวดออกซิเจนเนี่ยนะคะ
ทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตร ตลอดแนวเชือกเลยนะ
เพราะว่าอันนี้เพื่อไว้ไปช่วยเจ้าหน้าที่
ที่มีการเข้าไปในถ้ำเพื่อเป็นอุปกรณ์ช่วยในการหายใจ
ถ้าเกิดว่าพบน้องขวดอากาศเหล่านี้ล่ะค่ะ
จะเป็นตัวช่วยให้น้องมีอากาศหายใจ
จากจุดปากถ้ำเข้าไปยังสามแยกเนี่ยคุณผู้ชม
จากปากถ้ำเข้าไปสามแยกผ่านโถงหนึ่งโถงสองโถงสาม
ไปถึงสามแยกระยะทางตรงนี้สักประมาณสองกิโลเมตร
ก็คือเป็นการปฏิบัติการซึ่งสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อช่วงเช้าผู้ว่าแถลงบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ
ถ้าไม่เห็นหน่วยซิลออกมาเลยหลายวันผ่านไปจากนี้
เพราะเขาตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าอยู่ที่โถงสามเรียบร้อยแล้ว
นับหนึ่งที่โถงสามและก็จะเข้าไปนะคะ
แม้ว่าทีมค้นหาภายในถ้ำจะดำน้ำไปถึงสามแยกได้แล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะดำน้ำไปยังจุดเป้าหมายก็คือหาดพัทยา
จากบริเวณสามแยกเป็นจุดวิกฤตเลย
จุดวิกฤตของทีมดำน้ำเพราะเป็นหลุมที่ต้องดำขึ้นไป
แล้วก็ลงในทางแคบจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปอีก
จุดวิกฤตนี้เป็นระยะทางยาว สิบห้า เมตร

นายนรงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

หากนักประดาน้ำชาวต่างชาติที่ติดอุปกรณ์
อันนี้ไม่สามารถเข้าได้เพราะเขาตัวใหญ่กว่าเรา
ดังนั้นภารกิจหลักในตอนนี้คือต้องเปิดช่องนี้ให้ทีมได้เข้าไป
และต้องรักษาขนาดของช่องนี้ให้อยู่ในขนาดเดิม
กว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้น
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าสามารถ
เปิดช่องบริเวณสามแยกได้ใหญ่กว่าที่เป็นอยู่แล้วหรือยัง
คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งปฏิบัติการที่
ก็ยังคงทำคู่ขนานกันไป
แล้วก็ไม่ล้มเลิกความพยายามก็คือ
การโรยตัวสำรวจปล่องเหนือถ้ำ
ทั้งฝั่งซ้ายก็คือบริเวณหาดพัทยาฝั่งดอยตุง
แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งผาหมี
อันนี้ก็มีการสำรวจทั้งสองฝั่งค่ะ
ล่าสุดตอนนี้อยู่ระหว่างสำรวจทั้งหมดเนี่ยหกปล่องด้วยกัน
ปล่องที่สำรวจแล้วก็ได้ลึกสุดอยู่ที่ สองร้อย เมตร แล้วก็ หกสิบ เมตร
ส่วนแผนปฏิบัติการสุดท้ายที่ค่อนข้างมีความเสี่ยง
แล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์คือทำงานต้องรัดกลุ่ม
ก็คือปฏิบัติการสำรวจธรณีฟิสิกส์เพื่อขุดเจาะผนังถ้ำ
แบ่งเป็นสองจุดค่ะจุดแรกคือบริเวณฝั่งตะวันตกของถ้ำหลวง
ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่าเจาะลงไปได้สำเร็จ
ก็จะไปเจอกับใกล้กับหาดพัทยา
ได้มีการนำเครื่องขุดเจาะไปสองเครื่อง
การเจาะจุดนี้เพื่อส่งสัญญาณให้น้องได้รู้ว่ากำลังมีการเจาะ
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วย
และเมื่อเจาะพบช่องแล้วก็โพรงแล้ว

แล้วก็ปล่อยไฟแสงสว่างลงไปในโพรง

อีกจุดที่จะมีการเจาะก็คือบริเวณร่องเขาด้านใต้ของถ้ำ
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างใช้เครื่องมือธรณีฟิสิกส์ต่าง
เพื่อหาโพรงควบคู่ไปกับการเข้าไปดูพื้นที่เพื่อประเมิน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
เรื่องของการขุดเจาะใช้เครื่องสแกนแล้วไปเจาะเนี่ยนะครับ
ผู้ว่าบอกว่าน่าจะเป็นแผนลำดับท้ายแล้วเพราะว่าความเสี่ยงมันเยอะ
แล้วก็การทำงานต้องรัดกลุ่มโดยเฉพาะเครื่องมือสแกนเครื่องมือขุดเจาะ
ที่จะต้องเอาไปในพื้นที่
คือการลำเลียงค่อนข้างที่จะลำบาก
เอาไปแล้วต้องไปวางตรงไหนวางได้ไหม
วางได้แล้วจะขุดเจาะสำเร็จไหม
อันนี้นี่ต้องคำนวณกันเยอะเพราะฉะนั้นความยากลำบากเนี่ย

ว่าบอกว่าแผนนี้อาจจะเป็นแผนสำรองแล้วก็เป็นแผนท้ายเลยนะ
ต้องหาวิธีก่อนให้มันรัดกลุ่มก่อนนะคะ